ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนหันมาใช้รถยนต์
ไร้คนขับได้ก็คือความเชื่อมั่นในความปลอดภัย
แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าสภาพบนท้องถนน
ไม่ใช่สิ่งที่เราจะคาดการณ์ได้
มีทั้งคนเดินถนนที่ไม่ระวังคนขับรถที่ไม่ดี
มีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์ยังไม่รวมถึงวันที่ฝนตกอากาศไม่ดี
รวมไปถึงแฮคเกอร์ที่อาจจะเข้าไปแฮ็ก

ซึ่งระบบเหล่านี้ก็ต้องการการทดลอง
ซึ่งถ้าทำของจริงก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะครับ
หรือว่าการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูล
ทำให้รถไร้คนขับจะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ทุ่มเงินมหาศาล
ในการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ
และนักวิทยาศาสตร์ต่างเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ติดอยู่เพียงว่าผู้ขับขี่จะยอมรับ
และมีความเชื่อในเทคโนโลยีนี้หรือไม่
คนในแวดวงยานยนต์รู้ดีว่าต้องอาศัยการยอมรับ
และสิ่งเหล่านี้จะมีได้ก็ต่อเมื่อพวกเขามีหลักฐานว่า
เทคโนโลยีนี้มีความปลอดภัยจริง
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอันตรายบนท้องถนนมีมากมาย
และเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ในชีวิตจริงโดยปกติแล้วเวลาที่เราขับรถก็มักจะเจอกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดอันตราย
ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถยนต์คันอื่นนักปั่นจักรยานคนใช้ถนน
นั่นยังไม่ได้หมายรวมไปถึงสภาพฟ้าฝนหรือตัวแปรอื่นๆ
ด้วยงบประมาณกว่า สาม ล้านปอนด์หรือประมาณ ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
โดยเป็นงานที่ร่วมมือกับหลายบริษัทในอุตสาหกรรมรถยนต์
เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอัตโนมัติให้ออกมาสู่การใช้งานได้จริง
หลังจากที่มีการเปลี่ยนโหมดการขับขี่มาอยู่ในแบบอัตโนมัติ
ซึ่งเขาบอกว่าแม้จะอยู่ในระบบอัตโนมัติ
แต่เมื่อเราเห็นว่ารถขับเข้าไปเกือบจะชนเสาไฟ
เรายังมีจิตใต้สำนึกที่จะหักหลบ
รถยนต์จะมีข้อมูลว่าตรงไหนมีป้ายบอกทางหรือมีเสาไฟ
แต่การพัฒนาในส่วนนี้ยังมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยในโลกไซเบอร์
แฮคเกอร์อาจอาศัยช่องโหวในการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้
ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไขกันต่อไป
ถนนจริงไม่อาจใช้ในการทดสอบครอบคลุมสถานการณ์ต่างๆได้
เขาบอกว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ของการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ก็คือ
ยังมีเคสต่างที่อาจเกิดขึ้น
หรือแม้แต่หนึ่งในล้านที่อาจบอกได้ว่ารถอัตโนมัติมีความปลอดภัยจริงหรือไม่
เมื่อนำมาวิ่งบนท้องถนนจริง
ห้องจำลองนี้จะทำให้เราผลิตภาพซ้ำ
ภาพจำลองเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วนำมาทดสอบกับรถดูได้ครั้งแล้วครั้งเล่า
อาจารย์กุลวรรณ ทายาลา วิศวกรผู้พัฒนาห้องทดลองนี้อธิบายว่า
ระบบถูกควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ที่อยู่ห้องข้าง
วิศวกรได้นำเครื่องยนต์รถออกไปแล้วติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์
และระบบเซ็นเซอร์เข้าไปแทน
ที่ไม่สามารถจำแนกแสงสว่างจ้าได้
เทคโนโลยีนี้สามารถทดสอบซ้ำ
หรือเปลี่ยนรูปแบบแสงจ้า
หรือเปลี่ยนวัตถุสิ่งกีดขวางเป็นรูปแบบอื่นได้
ทั้งรถบรรทุกรถยนต์รถจักรยาน
เพื่อดูระบบการทำงานของรถว่าจะมีการตอบสนองอย่างไร
ระบบการทดสอบแบบนี้เพิ่งถูกนำมาใช้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ซึ่งทำให้นักวิจัยเชื่อว่าจะกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญของอุตสาหกรรมรถยนต์
ทำให้การทดสอบรถมีต้นทุนที่น้อยลง
แต่คำถามถึงความปลอดภัยของรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ
ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องมีการถกเถียงกันต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน